ควาย ฉันว่าครบแล้วกำลังจะบอกไงว่า
บรรยากาศท้องทุ่งแบบนี้แน่นอน

แล้วสวยด้วย
รายมนต์เรียกผู้เก่งซะด้วย

เปานี่เราเตรียมฉากไว้รอเปาเลย

เสื้อผ้าหน้าผมบอกเลยว่าเรานัดกันมา
คุณผู้ชมนอกจากนี้อย่างที่รู้กัน

ให้ฉันงามดังนางบุษบา

พ่อเนื้อทองดังยังกล้องหูอยู่มา

ใช่ค่ะก็ยังคงเป็นสายมูอยู่ค่ะ
ก็เหมือนเป็นภาคต่อสำหรับก้อนเนื้อทองแหละ แค่

พอเพราะว่าตอนนี้อยากฟังเพลงของน้องเปล่าแล้ว

เพราะว่าพูดถึงเอ็มวี
เห็นเปล่าบอกว่า เอ็ม วี มันอลังมาก

ต้องเตเป็นผู้กำกับค่ะ เออแล้วก็

ละเปา ก็ทำไปทำมายังไงเขาก็ไม่รักเราสักทีเนาะ
ไปตกหลุมรักเขา แต่ด้วยความเป็น แม่หมออะ เราก็ยังต้องทำทำตามหน้าที่ค่ะ เราก็ต้องให้ เขารักกับคนนั้นด้วย เออ ชอบ เอ็มวีอ๋อ
และอย่างเพลงนี้ในเนื้อหาของเพลงมันมีบทสวดบทกรอนอะไร อะไรไหมโอ้
รอบนี้น้องเจี๊ยบนิสาเป็นคนแต่งเพลง

ใช่ก็อาจจะเป็นแนวแบบว่าหลงรักอาจจะไม่ได้มีแบบคาถาอะไร
แต่ว่ายังมีความเป็นสายมูอยู่ในเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
พูดถึงเรื่องมูปกติเนี่ยเพลงออกจะต้องไปร้องให้แม่พึ่งฟัง
คราวนี้ได้เอาไปให้แม่พึ่งฟังไหมคะหรือว่าไปร้องที่ไหนไหมเอ่ย
ก็สวดมนต์อยู่ที่บ้าน
แต่ว่าอยากอยากจะไปร้องให้แม่พึ่งฟังที่วัดทัพกระดานแล้วค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้คือแบบแน่นมากเลย
แต่ว่าความโดดเด่นของเพลงนี้อยู่ที่ท่าเต้น

มีเขาเวิร์คด้วยยังไงนะเออสอนแนวสอนแนว

ผมก็หลงรักเธอมาแล้วสักตั้งนาน
วันไหนจะได้เป็นแฟนสักที
จีบเธอไปเป็นพัน ชาติที่มี
มีคนดีเป็น ทั้งใจ อะทเวิร์กทเวิร์ก

ว่าหนึ่งสอง สาม มีคน ดีเป็นเมนความรักทั้งใจ

นิดนึงเมาส์นิดนึงเพลงนี้ออกวันนี้วันแรก

พูดถึงเรื่องลูกกันบ้างดีกว่าเอาจริง

ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาบ้างแล้วหรือยัง
หรือว่าไปขอคุณหมอมาแล้วหรือยัง
ที่ก็ตรวจสุขภาพทั่วไปค่ะ ปกติดีแต่ว่าน้องยังไม่มา
หลายคนโอ้แบบส่งข้อความมายินดีด้วยนั่นนี่อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่ามีน้องแล้ว คือที่จริงมีน้องแกะ
มีสมาชิกใหม่เลี้ยงแกะเท่านั้นเอง ใช่ ที่สุพรรณ

เห็นว่าไปขอคุณหมอมาคุณหมอเอิร์ทใช่ไหม
หมอเอิร์ธ เออสามี ผัว

น้องแก่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่สุพรรณบุรีเป็นยังไงบ้างสนุกสนานกับสามีไหม

เคยดูคลิปน้องเป่าทำแกงส้มดอกแคร์อยู่นะ โอ้ยมันเป็นแบบแซ่บ โอ้คือคืออยู่ที่บ้าน
หนูแบบสนุกมากเลี้ยงไก่เริ่มแรก
เลี้ยงไก่ ตอนแรกมีไก่เก้าตัว
ตอนนี้ก็ตายไปบ้างแล้ว
มีน้องแกะค่ะก็เลี้ยงอะไรที่เราชอบกิน
มันก็ได้สวนเกษตรผสมผสาน ใช่แต่แต่แกะเราไม่ได้กิน
นี่ในอนาคตจะทำเป็นฟาร์มเป็นธุรกิจใหญ่อะไรอย่างนี้ได้ไหมน้องเป่า
นาคตเราก็อยากจะทำนะคะ
ถ้าเกิดลงตัวเมื่อไหร่เราก็อยากเปิดแบบให้คนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอนาคต

ซึ่งก่อนเดี๋ยวได้ฟังน้องเปล่าร้องเพลงแน่นอนนะคะ
แต่ว่าให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ อืม
ฝากด้วยนะคะกับเพลงใหม่ค่ะ
เป็นภาคต่อจากพ่อเนื้อทองนะคะชื่อเพลงว่าหลงรักซะตั้งนาน

กนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบสายมูต้องเอาเพลงนี้ไปเล่นซะแล้ว เอาไปแอล เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ

ไปหลงรักน้องเปาทำใจนานๆเลยค่ะ เจ้าขาเอ๋ยอยากมีแฟน มีคนควงแขนทำโน้นทำนั้น

น่ารักกว่าใครนะบอกเลย
ทักแชทกี่ทีไม่ตอบไอจีฉันก็นักว่า

ยเฉลยสิว่ารักกัน
อย่าให้ต้องฝันว่าเธอเป็นแฟนกันแล้ว
ไม่ลวงไม่หลอกนะบอกเลย
ทั้งใจมีแต่ความรักจริง
ไม่ทอดไม่ทิ้งเธอไปที่ใด
เอ็นดูสักนิดจะติดใจ
ไม่ล่อให้รักแล้วก็หายเชื่อใจได้

ก็หลงรักเธอมาแล้วสักตั้งนาน
วันไหนจะได้เป็นแฟนสักที
จีบเธอไปเป็นพัน ชาติที่มี
ตกหลุมรักเธอจนบ้าบอบอมาเท่าไร
ไปหมู่ที่ใดก็ยังไม่เห็นเธอห่วงหา

ยแทบบ้า ปวดอุราเมื่อไรเธอจะรักกัน
จะปิดตาเธอไว้ไม่ให้มองใครเลยสักคน
ก็กลัวว่าสาวจะเล่นกลทำให้ชายไม่มั่นคง
ก็กลัวรักที่มีอยู่จะกลายเป็นผีล่องหน
กลัวว่าไม้ขันมากจากเธอ ฉันคงทุ
ไม่ลวงไม่หลอกนะบอกเลยทั้งใจมีแต่ความรักจริง
ไม่ทอดไม่ทิ้งเธอไปที่ใด
เอ็นดูสักนิดจะติดใจไม่รอให้รักแล้วก็หายเชื่อใจได้ นะเธอ
ก็หลงรักเธอมาแล้วสักตั้งนาน วันไหนจะได้เป็นแฟนสักที
จีบเธอไปเป็นพัน ชาติที่มี มีคนดีเป็นเมนความรักทั้งใจ
ตกหลุมรักเธอจนบ้าบอบอมาเท่าไร
ไปหมู่ที่ใดก็ยังไม่เห็นเธอห่วงหา โอ้ยแทบบ้า

เธอจะรักกัน ก็หลงรักเธอมาแล้วสักตั้งนาน วันไหนจะได้เป็นแฟนสักที
จีบเธอไปเป็นพัน ชาติที่มี มีคนดีเป็นเมนความรักทั้งใจ
ลุมรักเธอจนบ้าบอบอมาเท่าไร
ไปหมู่ที่ใดก็ยังไม่เห็นเธอห่วงหา โอ้ยแทบบ้า
วดอุราเมื่อไรเธอจะรักกัน โอ้ยแทบบ้า ปวดอุรา เมื่อไรเธอจะรัก กัน
โปรดติดตามตอนต่อไป